ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่มีอุบัติเหตุนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขับรถอเนกประสงค์
พุ่งชนเสาสัญญาณไฟจราจรนะครับ
แต่ว่าโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
บันทึกภาพขณะรถสีบรอนเทาขับมาตามถนนสายเชียงใหม่ฮอด

แต่พอมาถึงแยกแม่เหี่ยสมานสามัคคี
จู่กลับพุ่งชนเสาสัญญาณไฟจราจรอย่างจัง
ก่อนจะพลิกตะแคงขวางช่องทางด้านขวา

ซึ่งเป็นชายชาวต่างชาติอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์ที่มีชายหญิงสองคน
ขี่ซ้อนกันไปตามถนนเทพกษตรีในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนไม้ขาว
อำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ตแต่พอมาถึงทางโค้งบางดุก
จู่รถจักรยานยนต์กลับเสียหลักพุ่งชนต้นไม้บนเกาะกลางถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถจักรยานยนต์ขาดสองท่อน
ใกล้กันพบนายรัชตะแสงวันอายุสามสิบหกปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
และนางสาวจิราวัลนวลขาวอายุ ยี่สิบหก ปีคนซ้อนเสียชีวิตขาดที่
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
กำลังขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ต
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนน
เสาปูนและต้นพญาสัตบันจนเสียชีวิต
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกก๊าซเสียหลักหลุดโค้งพลิกตะแคง
บนถนนสายบุรีรำสุรินในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ทำให้ถังน้ำมันของรถบรรทุกรั่วและมีน้ำมันไหลเต็มพื้นถนน
นายวิศนุประจำถิ่นอายุ สามสิบ ปี คนขับรถบรรทุกก๊าซต้องปีนหนีตายออกมา
เพราะเกรงว่าจะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
ใกล้กันพบรถกระบะมิซูบิชิสี่ประตูสีขาว
ขับตามหลังมาเหยียบน้ำมันที่หกบนถนนแล้วเสียหลักตกข้างทาง
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและถังก๊าซไม่รั่วไหล
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงจึงสามารถเคลื่อนย้ายรถบรรทุกก๊าซ
พ้นกิดขวางจราจรและนำทรายมาเทกลบคราบน้ำมันเอาไว้

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถเก๋ง
หลังร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่ตะบนหนองเสม็ด

โดยใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่รถเก๋งก็ถูกไฟไหม้วอดทั้งคัน
ก่อนเกิดเหตุเจ้าของรถเก๋งขับรถมาจอดตรงจุดเกิดเหตุ
แต่รถติดลมใต้ท้องรถด้านหน้ากระแทกกับพื้นถนน
คาดว่ามีน้ำมันรั่วไหลและเกิดประกายไฟจึงเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น